ชมคะมาเหตุระทึกนี้นะคะเอาระทึกจนดิฉันอึ้งนั่นแหละไม่มีอะไร เออเพราะกำลังดูอยู่ว่าเฮ้ยมันมีจริงๆหรอที่หลังคาบ้านทาวน์เฮาส์อะมันจะพัง ครับ

เขาไปกั้นแนวเชือกเอาไว้แล้วนะนี่นี่นี่สภาพหลังเกิดเหตุและประกาศไม่ให้ใช้อาคารและป้องกันคนที่จะเข้าภายไปไปภายในตัวอาคารเพราะอะไรเดี๋ยวมันอาจจะพังถล่มลงมาอีก นะคะโครงสร้างอาจจะไม่แข็งแรงเพื่อนบ้านท่าน ครับ
คุณเสน่ห์วงปูนอายุห้าสิบปีเจ้าตัวเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาเห็นเหตุการณ์และเขาเนี่ยแหละคือคนที่ตะโกนบอกเพื่อนบ้านว่าให้หนีลงมาเพราะอาคารมันพังถล่มลงมาตอนแรกเขาบอกว่ามันมีฝนตกลมกระโชกแรงอย่างหนักแล้วได้
เสียงดังมาจากตัวอาคารก่อนที่เศษหลัง
ลงมาเป็นจำนวนมากพอตะโกนเสร็จปุ๊บเพื่อนบ้านวิ่งหนีกันออกมา
โชคดีนะคะทุกคนปลอดภัยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเทศบาลเมืองสัตหีบเขาเลยส่งเจ้าหน้าที่ค่ะ
กองช่างลงไปดูไปสำรวจความเสียหาย
แล้วไปเอาไอ้พวกสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มันถล่มออกมาเนี่ย
เอาออกจากที่เกิดเหตุแล้ว อย่างที่บอกตอนนี้ไม่อนุญาตให้ใครเข้าใกล้เลยนะคะครับ
เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ตอนนี้จะต้องมีการสำรวจตัวโครงสร้างก่อนว่า
มันสามารถรองรับน้ำหนักต่อไปได้ไหมแล้วจะทรุดตัวลงมาอีกหรือเปล่า
เพราะอะไรอาคารมันเก่าแล้วก็ซุดโทรมมากแล้ว
กิ่งกาชาติอำเภอสัตหีบและเทศบาลเมืองสัตหีบตอนนี้เขามอบเงินนะคะ
แล้วก็สิ่งของช่วยเหลือคนที่ประสบเหตุในเบื้องต้นแล้วค่ะ

แต่เห็นเป็นโครงสร้างด้วยที่มันหักพับลงมานะ